นี่เรากำลังอยู่กับสิ่งมหัศจรรย์ของโลกก็ว่าได้นะครับ ครับ

เป็นสถาปัตยกรรมที่สร้างในสมัยขอมรุ่งเรือง
ครับ ลพบุรีเนี่ยชื่อเดิมก็คือเมืองละโว
ละโวนี่เกิด ขึ้นในสมัยขอมโบราณ อ๋อ ครับ
แล้วก็พระปรางสามยอดนี้ก็เกิดขึ้นในสมัยนั้น

ลิงมาอยู่ได้ยังไง

ละโวทำไมต้องเป็นลิงทำไมลพบุรีต้องเป็นเมืองลิงเงี้ย
อาจจะเกิดขึ้นมาจากตรงที่เราไปไหว้เจ้าพ่อเมื่อสักครู่นี้

ไม่ไม่ทราบว่าใครเป็นคนเอามาเลี้ยงคนแรกอะนะ

ตอนนี้ลิงจะแบ่งกันเป็นสามกลุ่ม
กลุ่มนี้คือมันจะไปมีหัวหน้าจ่าฝูงแต่ละกลุ่มเลยนะ

ส่วนที่สองก็คือที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือปรางสามยอด

ใช่และอีกลิงอีกส่วนหนึ่งอีกกลุ่มนึงคือในตลาด

พระปรางสามยอดจะไม่ข้ามทางรถไฟไปอยู่

มันอยู่ใกล้กันแต่ว่าตอนนี้มันแบ่งโซนคือถามว่ามันข้ามไปมันมันก็ข้ามบ้างอะแต่ว่าในลักษณะที่จ่าฝูงอะมันจะต้องเคารพจ่าฝูงที่นี่

จะมีจ่าฝูงของตรงนี้กับจ่าฝูงของทางนู้น

ก็มีเหมือนกับเป็นมาเฟีย มี มี เจ้าพ่อแต่ละคนแต่ละที่ไม่ เออ เออ เออ
ไม่ ไม่ ที่ นี่ก็มีการกำเนิดเพลงที่ลพบุรีเหมือนกัน

ของครูพูดได้ว่าผมเคยร้องเพลงนี้

เพลง ทหารบกพ่ายรัก

มี ไหว้สามประการแล้วมาดูพระปรางสามยอดมีตรงไหน หลังจาก อ่า
เราก็ลืมไม่ได้เลยเพราะว่าลพบุรีเนี่ยถือว่าเป็นเมืองหลวงอีกแห่งหนึ่งของ ไทยเรา ครับ
สมัยสมเด็จพระนารายณ์ ถูกต้องเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไป
ไปที่ อ๋อทีนี้ เดี๋ยวเข้าไปคุยที่นู้นเลยประวัติเนี่ยพระราชวังนารายณ์ นี่ อ่า
ได้ ได้ได้ได้ได้ ทางไหนใช่ไหม ผม อยากคุยต่อโอเค ไปพี่ทางไหน
พี่หนูบอกว่าถ้ามาลพบุรีแล้วไม่มาไหว้
สมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่พระราชวังแห่งนี้

ผมนี่แค่เริ่มต้นก็ขนลุกแล้วล่ะครับ
ดูแบบนี้เราก็ไม่ใช่คนธรรมดานะครับ
เราเป็นคนในวังกันเลยทีเดียว
พอถามถึงประวัติพี่หนูก็เล่าให้ฟังว่า
พระราชวังนารายณ์ราชนิเวศ เป็นพระราชวังที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราช
โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเมื่อพศสองพันสองร้อยเก้า บนพื้นที่ สี่สิบเอ็ด ไร่ ณ เมืองลพบุรี
เพื่อใช้เป็นที่ประทับล่าสัตว์ออกว่าราชการ และต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง
พระองค์ทรงประทับณพระราชวังแห่งนี้ประมาณ แปดถึงเก้า เดือน
ในช่วงปลายรัชกาลและเสด็จสวรรคต
พระนารายณ์ราชนิเวศถูกทิ้งร้าง
จนถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระองค์โปรดให้บูรณะพระราชวังของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
และสร้างพระที่นั่งขึ้นใหม่ในปี
และพระราชทานนามว่า พระนารายณ์ราชนิเวศ
และเป็นสถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งของคนลพบุรีแหละครับ
หลังจากเดินชมพระราชวังเสร็จแล้ว
ก็มีสถานที่สำคัญอีกที่หนึ่ง
ที่หนูบอกว่าพลาดไม่ได้
เพราะว่าเป็นวัดที่พี่หนูเคยบวชนั่นเอง

ทำไมพี่หนูถึงเลือกมาที่วัดนี้ครับ อันนี้คือวัด เชิงท่า นมัสการ นมัสการเจ้าสิเออคุณ นมัสการ ก็เจริญพร ทำไมพี่หนูถึงเลือกให้ผมมาสักการะวัดนี้ครับ วัดนี้จะว่าไปแล้วจะมีอยู่สองวัดเออสามวัดที่ที่
ทางที่บ้านเนี่ยทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่นะ พ่อแม่เนี่ยพาลูกๆมาทำบุญ
ก็จะมีวัดกวิสราราม วัดเชิงท่าและวัดสำราญ
คือจะเป็นวัดที่ในบริเวณบ้านที่ใกล้บ้านที่สุด
โดยเฉพาะวัดนี้นะครับอาจารย์ถม หรือว่าหลวงปู่ถม ครับ
นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็น หลวงพ่อของคนลพบุรีที่นี่

ท่านหนึ่งต้องถามท่านเจ้าอาวาสจากอะไร ก็
ด้วย ด้วยจริ วัตรจริย วัตรของของท่าน ขอ เจริญพร สาธุชน

ก็ได้รับช่วงต่อจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูโสพลธรรมรัตน์
เมื่อวันที่ สิบห้า มีนา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
แล้วก็คือความผูกพันกับหนูมิเตอร์เนี่ย
คือสมัยอาตมาเป็นเด็กนักเรียนวินิตศึกษาก็คือ
คนละแวกนี้ก็จะเรียนโรงเรียนวินิตศึกษาด้วยกัน

พ่อเป็นครูเป็นอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องฝ่ายทะเบียน

เจ้าวัดทั้งสองวัดเลยนะ ต้องสองวัดเลยนะ โอ้ พี่นี่
และเดิมคืออาตมาบวชที่วัดกวิด
หลวงพ่อพระครูโสพลหลวงพ่อถมทุกวันเนี้ย
ก็คือเป็นพระอุปัชฌาย์ของอาตมาด้วย
พ่อเสียแล้ว หลวงปู่ถมเนี่ยบวช เป็นบว อืม แล้วก็ ที่ ที่

เก ษาสิบห้ามีนาห้าสองสองสิ ทอดเมื่อไหร่ หกปีแล้วไม่เน่าไม่เปื่อยแบบ นี้เลยใช่ไหมอืม หกปีแล้ว ครับ เกษา

หมดแล้วนี่ ขึ้นเองครับ ใช่ หลวงปู่เนี่ยสอนเวลา
ใครเข้าไปกราบไหว้ท่าน เนี่ยว่า ทำบุญสอนทุกอย่าง สอนยังไงครับ
อย่างเช่นสมัยผมเด็กๆนะเรียนนะ
ต้องเรียนนะลูกเรียนให้ถึงเป็นด็อกต้องด็อกเตอร์อะไรท่าน จะจะ บิว เรียนให้เก่ง
มันเป็นพระนักบิวนะ นักบิว จริงบิ วบิวให้ให้เด็กๆน้องๆเยาวชนอ๋อจริงบิวจริงเหรอ
หรือว่าใครที่ไปกราบไหว้ท่านเนี่ยบิวให้ทำแต่คุณงามความดี
ทำแต่เรื่องดีๆอะ อ่าทำสิ่งดีท่านจะเป็นนักบิวที่เก่ง ทำสิ่งที่ดีๆ
เรื่อง กินเหล้าเมา ยาท่านก็ไม่ชอบเหมือนกัน ให้คนทำดี อ่า และจะจะไม่ใช่วิธีดุด่าว่ากล่าว อย่าง ถ้าอืม
อย่างท่านเจ้าวาดนี่ครับมีทำคำสอนของหลวงปู่ถมข้อไหนที่แบบอยู่ในใจเสมอ
ก็ดีครับ ความเรียบง่ายของท่านคือท่านอยู่แบบเฉยๆแบบ เหมือนกับชาวบ้านแถวนี้คือในชุมชนฮะ
มีเรื่องมีราวอะไรท่านก็จะไม่ค่อยว่าใครไม่ไม่ไม่ไม่ดุด่าใคร

แล้วการปล่อยแบบนั้นมันดีหรือไม่ดียังไงครับ
ก็ เป็นผลดีของท่านเป็นผลเสียของวัด เพื่อว่าชุมชนก็มันเยอะขึ้น
เนี่ยเนาะ อ่าใช่ แล้วพี่หนูอะครับคำทำคำสอนของท่านอันไหนที่แบบอยู่ในใจเรา
หลวงปู่สอนตลอดว่าให้ทำทำสิ่งที่ดีอยู่แล้วเนี่ยผมผมจริงๆยึดหลักของท่านอย่างหนึ่งก็คือ
ท่านบอกทำอะไรให้มันมีความพัฒนาการขึ้นไป
เรียนรู้ให้เพิ่มเติมให้มากขึ้นอย่างที่ท่านบอกว่า
เรียนก็ไม่ใช่เรียนแค่นี้เรียนให้เป็น ต่อ ต่ออะไรต่อเป็นด็อกเตอร์ไปเลย
ให้มีความรู้ที่มันเพิ่มพูนขึ้น
ทั้งที่มันมันเป็นมันเป็นกระจกมองสะท้อนว่าโอเค
เราไม่ต้องถึงด็อกเตอร์หรอกเรา แค่ปริญญาโทก็ได้ อืม
แต่ว่าสมองเราหรือว่าความคิดความอ่านเรา

หาความรู้ยิ่งเป็นแนวทางที่เราทำงานด้านศิลปะ

มันต้องคิดมันต้องสร้างมันต้องอย่างนั้นอย่างนี้
ก็สนุกกับงานนั่นแหละ โอ้

มาเป็น มาเป็นวิถีทางในการดำเนินชีวิต แล้วผม
การ ทำงาน ได้เห็นจริงๆสิ่งที่ท่านมีความเมตตา
ดูแบบจริยวัตรท่านเนี่ยดูสังขารท่านก็

เวลาสมัยก่อนพ่อก็มีคนมานิมนต์ไปงานบ้าง
ไปปลุกเสกไปอะไรเรื่องของวัตถุมงคลหลายอย่างครับ

หลังจากพาเที่ยวบ้านพี่หนูเรียบร้อยแล้ว
พี่หนูก็มีงานที่จังหวัดอ่างทอง
ผมเลยขอตามติดไปด้วยเลยละกัน

พอถึงอ่างทอง ผมนี่เริ่มหิวแล้ว

ที่เจ้าภาพที่จ้างงานเตรียมเลี้ยงเต็มที่ พูดแบบนี้ผมก็ไม่เกรงใจแล้วนะครับ
สวยมากครับ พี่ หนูครับ พี่หนู พาผมมาเที่ยวป่าที่ไหนครับเนี่ย อะไรอะไรสวยครับ
ชอบไม่ใช่เหรอ ไม่ชอบต้นไม้ไงเออ

ร้านนิรมิตนะครับเป็นร้านที่วันนี้

ทางเจ้าภาพ ซึ่ง เป็นใครครับประโยชน์วิเศษ ชัยครับทางเจ้า ภาพถูกต้อง
เป็นน้องที่เขานับถือกันเขาฝากตัวเป็นลูกศิษย์

กำนันเฟิร์สครับไอ้กำนันเฟิร์สเดี๋ยวผมเอา

กำนันเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนอยู่ตรงกลางครับกำนันครับเอ

หนุ่มอยู่ยังเด็กอยู่เลยวัยรุ่นอยู่เลยครับผม

ผมชื่นชอบในผลงานเพลงของเขานะฟังฟังเพลงพี่หนูมาตั้งตั้งแต่เด็กตั้งแต่

ชอบเมโลดี้ครับเมโลดี้มันจะเป็นไม่ไม่ใช่ลูกทุ่งแบบแบบจ๋าไปเลย มันจะเป็นแบบกึ่งวัยรุ่นนิดหนึ่งนะครับ
กำนันร้องให้ฟังสักท่อนหนึ่งเลยครับเพลงที่ชอบ

แล้ว ร้อยฟังหน่อยฟังหน่อยฟังไม่ต้องถอยไปไหนครับกำนัน อ่า มีแต่ง ช

ฮะที่ ที่ตำบล ของผม นะครับได้รับ เกียรติจาก พี่หนู ที่ตำบล เขาแหละเขาอยู่แล้ว แต่งเป็นชีวิตเขาเลย
ครับ เอาอยากฟังร้องเลย ครับนัน อะท่อนแยกเราท่อนแยกเลย ท่อนฮุก ท่อนท่อนฮุกเลยไหมพี่
พี่เป็น พี่เป็น พี่เป็นกำนันบ้านทุ่ง ถูกสาวชาวกรุง หลอกลวงดวงใจช้ำมา
โถพระคุณ สุด ยอดเลยอะ เป็นไง ชีวิตเขาชีวิตเขา ต้องขอบคุณพี่หนูอย่างสูงครับ
แล้ววันนี้ ผมขอบคุณกำนันด้วยนะครับคือไม่ เคยเจอตัวแต่เป็นคนน่ารักมากเพลงนี้ครับขอบคุณพี่บ๊วยครับครับ
ก็ ส่งบัตรมาให้ตลอดเลยผมไปช้ อปปิ้ง ตามห้างสรรพ สินค้า ส่งมาให้ ตลอดเลยครับบัตรกำนันใช่ไหม คนละกำนันแล้ว
อันนั้นกำนันลอลิง นี่กำนันผู้ใหญ่เหรอ ผมไม่ได้ส่งมา ไม่คนคนละกำนันฮะ
ว้าแต่วันนี้พาเรามากินที่นี่ใช่ ไหมครับ ได้เลยครับ ครับพาพา มาทานที่ร้านนี้พามาทาน อาหารครับ
งั้นเราไปกันครับเชิญครับจะมางานรอยกระทงครับผมวันนี้พี่หนุ่มมีเรื่องจัดงานรอยกระทง
ที่เทศบาล ผมต้องรำด้วยไหมครับ อ่าได้เต็มที่เลย ถูกต้องวันนี้ต้องรำ
เจ้าของร้าน แนะนำเลยก็ได้ครับ หุย ร้านทำไมร้านเป็นแบบนี้ครับสวยจังสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทำไมร้าน ดูแบบอนุรักษ์ของเก่า อันนี้เจ้าของร้านนะครับเจ้าของร้า
สวัสดีครับเจ้าของร้าน ร้านกี่ปีแล้วครับร้านนี้เออ อ่าเชิญเชิญครับเชิญ
อยู่ตรงนี้ด้วยครับ เดี๋ยว แดดลงไม่จะไม่สวย อ่า ตรงนี้ตรง นี้ ค่ะ นะ
กี่ปีแล้วครับร้านนี้สิบเอ็ด ปีทำไมถึง ประมาณสิบ สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ
โอ้ร้านนี้คือมีแนวคิดอะไรถึงทำร้านนี้ครับ ก็
แต่งเป็นธรรมชาติคืออนุรักษ์คือ อนุรักษ์ของของเก่าๆไว้ดูแล้วเนาะ
ซึ่งคนรุ่นหลังบางทีก็จะไม่ได้เห็นไม่ได้เจอแล้วค่ะ มาที่นี่
มันก็จะมีบรรยากาศที่ร่มรื่น มีต้นไม้ใหญ่ ค่ะ สวยสวยสวย พี่ชื่อพี่อะไรนะครับ
พี่พี่สุศรีค่ะ กับไวยวงศ์ พี่ซูสีโอ้นี่ไงพี่ซูสีอยู่ที่ประเทศจีน
ไม่ใช่ จะบ้าเหรอ ค่ะ ที่ยิ่งใหญ่สมัยก่อน โอเค ขอบคุณครับพี่สุศรี
เดี๋ยวขออนุญาตนั่งนะครับ กำนันเชิญครับไปพี่ศรีนำด้วยก็ได้ครับ เชิญค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป